งบกลางนี่ขอมา ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทนะฮะ

ตอนเข้ามาวาระหนึ่งเนี่ยมีอยู่ห้าแสนเจ็ดนะฮะ
แล้วก็เข้ากรรมธิการไป
แต่กรรมธิการณวันนี้ในวาระสองกำลังขอเพิ่ม
ผมย้ำว่าขอเพิ่มนะฮะเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายการ

ซึ่งส่วนที่เพิ่มเนี่ยฮะก็คือไขมันทั้งหมด
ที่เราไปช่วยกันตัดลดงบประมาณมานะฮะ
กรรมธิการแต่งตั้งอนุกรรมธิการไปช่วยกันทำงานตัดลดงบประมาณ
ที่เป็นไขมันส่วนเกินมาได้ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท

ซึ่งเรื่องนี้ก้าวไกลไม่เห็นด้วยนะในระดับกรรมธิการก็ไม่เห็นด้วย
แล้ววันนี้ผมก็จะอภิปรายไม่เห็นด้วยนะฮะหากเราจะลงมติตามที่กรรมาธิการเสนอมา
งบกลางคืออะไรครับมีอยู่แล้วเท่าไหร่นะฮะในงบหกห้า
งบกลางเนี่ยเป็นเหมือนงบที่เอามาเติมเต็มอะฮะ
ขาดเหลืออะไรก็ใช้งบกลางนะฮะหรือว่างบที่ตั้งไว้ไม่ได้
หน่วยงาน ตั้งปกติตามกรมไม่ได้เนี่ยก็เอามาแปะไว้ในงบกลาง
มีอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด รายการนะฮะ
ช่วยกรุณาขึ้นสไลด์ด้วยนะครับผม
เทมที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน
หรือจำเป็น แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ไอเทมนี้น่าจับตาที่สุดนะฮะ
แล้วถ้าเราสังเกตการอภิปรายใดต่างทุกคนเสมอมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน
ไม่มีใครเคยขอให้เพิ่ม นะฮะ แต่กรรมธิการชุดนี้จะขอให้เพิ่มอีกมาอีกรายการหนึ่งนะฮะ
เป็นรายการที่สิบสองจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เพื่อบอกว่าใช้ในกรณีของโควิด
คือหลักการเนี่ยงบกลางนะฮะควรมีน้อยนะฮะ คือมันควรมีอะแต่ว่าแต่น้อย
ถามว่าทำไมเราถึงไม่ควรมีงบกลางมากนะเพราะว่าระดับความโปร่งใสเนี่ยมันต่ำสุดนะฮะ
คืองบหลักๆเนี่ยมันมีอยู่สามก้อนด้วยกันคืองบกลางนะฮะงบพรกเงินกู้แล้วก็งบปกติ
งบปกติเนี่ยผ่านกลไกการตรวจสอบที่เรากำลังทำงานกันอยู่เนี่ยนะฮะเห็นรายละเอียดเห็นการกระจายงบเห็นการจัดลำดับความสำคัญ
ถ้าเงินไม่พอจริงๆก็ไปกู้มากู้มาก็ให้อำนาจรัฐบาลนะฮะแต่อย่างน้อยก็มีสภาพัฒน์มาช่วยกันดู
ส่งหน่วยงานต่างๆส่งมาพร้อมๆกันแล้วก็เกลี่ยจะให้อะไรแต่งบกลางเนี่ยฮะที่บอกว่ามันเหมือนการตีเช็คเปล่าให้นายกเนี่ย
เพราะว่าขาดเหลืออะไรก็ต้องมาไหว้ขอนายกเนี่ยฮะ มันเป็นงบที่อยู่ในระดับที่เรียกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างแท้จริงฮะ
มันผิดหลักการกระจายงบประมาณอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมเพราะนายกก็พิจารณาเป็นเรื่องๆฮะเรื่องนี้ขอเข้ามา นายกก็คือตัดสินใจว่าจะให้หรือไม่ให้
อีกเรื่องขอเข้ามาจะให้หรือไม่ให้ แล้วมันก็ตรวจสอบยากที่สุดนะฮะขอเอกสารที่ไรเนี่ยไม่เปิดเผยบ้างเปิดเผยไม่เต็มบ้างหรือดึงเวลาบ้างอย่างนี้ตลอดนะฮะ
ผมก็เข้าใจดีนะฮะว่ามีสมาชิกหลายท่านเนี่ยกลัวมาตราหนึ่งสี่สี่นะฮะจึงบอกว่าเอามาเทลงงบกลางกันเถอะที่ตัดได้เนี่ย
แต่เราไปย้อนดูนะฮะปีหกสามที่สภานี้ตั้งขึ้นมาโดยรัฐธรรมนูญมีที่เป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็ปรับลดได้มา หมื่นหกพัน ล้านเท่าๆปีนี้ครับ
แล้วเราก็มีการแปรยติไปให้กองทุนเพื่อความเสมอภาคสำนักงานประกันสังคมแล้วก็อื่นๆ
ปีหกสี่ก็เช่นกันนะฮะมีการปรับลดมาได้ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน แปลให้กรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็ที่เหลือที่ไม่รู้ว่าจะแปลไปไหนนะครับเพราะกลัวมันมีการได้ผลประโยชน์ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ก็เลยตัดทิ้งไปเลยฮะตัดทิ้งไป หมื่นสี่พัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำได้นะครับ
เพราะฉะนั้นการที่ตัดเนี่ยปรับลดไขมันส่วนเกินเนี่ยจะตัดทิ้งไปเลย
ก็ทำได้แล้วก็เคยทำมาแล้วและถ้าท่านเป็นห่วงเรื่องมาตราหนึ่งสี่สี่
วิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะหากท่านกลัว
อย่างไรก็ตามนะฮะปีหกห้ากลับมีข้ออ้างว่ากลัวหนึ่งสี่
แต่ผมจะบอกให้งบกลางนั่นแหละครับที่มันน่ากลัวที่สุด
นะฮะเพราะว่าเจตนารมณ์ของหนึ่งสี่สี่ก็คือสสไม่ควรมีส่วนได้เสีย
จากการใช้งบประมาณคือพูดง่ายจะเอาไปลงพื้นที่
จะดึงไปสร้างบ่อน้ำจะไปสร้างถนนอะไรต่างมันไม่ควรนะ
อีกข้อกังวลหนึ่งนะฮะที่บอกว่างบโควิดไม่พอประเทศมีปัญหา
อันนี้ไม่ต้องดราม่ามากครับคือทุกคนเข้าใจอยู่แล้วครับ
ว่า โควิดเนี่ยสำคัญ แต่รัฐบาลก็มีเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉิน
หรือจำเป็นอยู่แล้ว แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ซึ่งเนี่ยคือเช็คเปล่า
ที่เขามีอยู่แล้วมีอยู่แล้วในกระเป๋าอยู่แล้ว
ถ้ามันไม่พอจริงนะฮะไปดูมาตราสี่สิบห้าตามพรบวิธีการ
งบประมาณหกหนึ่งก็ให้เงินเช็คเปล่าอีกก้อนหนึ่ง
เป็นก้อนที่สองมีโคต้าอีก ห้าหมื่น ล้านนะครับ
ที่สำคัญก็คือเขามีเงินมากมายนะฮะ
มีเงินที่กู้มากรณีโควิดหนึ่งล้านล้านบาท

ถ้ามันมีความจำเป็นอีกก็กู้เพิ่มผ่านพรกรอีกนะครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครขัดขวางไม่มีใครอยากเห็นประเทศไม่พัฒนาหรอกครับถ้ามันมีปัญหาจริงๆเนี่ย นอกจากนั้นก็มีงบหกห้าตามกรมต่างๆนะฮะที่ตั้งมา สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ทเนี่ยหรือรัฐบาลจะบอกว่า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเนี่ยไม่มีอะไรตอบโควิดเลยเหรอครับ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยครับมีนะมีมากด้วย
คำถามก็คือใช้อย่างฉลาดพอหรือไม่นะฮะ
มันไม่มีความจำเป็นใดเลยที่จะต้องตีเช็คเปล่า
ให้คุณประยุทธ์เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้าน
และที่น่ากังวลจริงนะฮะ ที่น่ากังวลจริงเนี่ย
หลายคนชอบมาพูดถึงเรื่องของการแปรยติ
สำหรับงบโควิด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสอง ล้าน บอกว่า
อันนี้มันเขียนไว้ชัดเจนต้องช่วยโควิดไปตรวจสอบ ได้
แล้วก็เขาช่วยโควิดแน่นอน มันจะมองอย่างนั้นไม่ได้ครับ

เงินฉุกเฉินมันมีอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ย
มันอาจจะเกิดการกันโคต้านะฮะ
คือเอาเอางบไปเพิ่มให้สำหรับโควิด หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน

พันล้านเพราะฉะนั้นถ้าจะตรวจสอบกันเนี่ย
เราต้องตรวจสอบงบกลางทั้งหมดนะฮะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
หรืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเงินฉุกเฉินด้วย
ล้านบาทไม่ใช่ไม่ใช่พูดเฉพาะก้อน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ถ้าจะตรวจสอบอย่างน้อยต้องตรวจสอบ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
อย่าปล่อยให้มีงบสอสอกลายพันธุ์นะฮะ

เมื่อวานนี้นะฮะ มีการแจกบ่อน้ำบาดาล สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการ
ให้ ยี่สิบสาม จังหวัด คิดเป็นมูลค่า หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
อันนี้ครับมาจากเงินที่เรียกว่าเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินเร่งด่วน

บาทงั้นถ้าจะแก้โควิดจริงเนี่ยทำไมไม่ใช้เงินก้อนนี้ล่ะครับ

และที่แจกเนี่ยนะฮะก็ไม่มีรายละเอียดนะฮะ
ไม่มีตรกะการกระจายงบประมาณว่าทำไมบางจังหวัดได้บางจังหวัดไม่ได้
ทำไมบางจังหวัดได้มากบางจังหวัดได้น้อย
เนี่ยฮะงบกลางตรวจสอบยากที่สุด เพราะฉะนั้นผมจึงเสนอนะฮะให้ปรับลด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เพราะผมไม่เห็นด้วย กับการเทลงงบกลางโดยกรรมาธิการเสียงข้างมากนะฮะ

คือความรู้สึกมันเหมือนแบบ ไถนามาให้ประยุทธ์กินอะ
คือกว่าจะปรับงบประมาณมาได้เนี่ยหูเหตุผลสารพัดนะฮะ
แล้วข้าราชการไม่มีใครชอบหรอกครับไปปรับลดงบเขาเนี่ย

ผมมาทำหน้าที่เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อคุณประยุทธ์
สุดท้ายที่อยากให้คิดกันนะฮะสุดท้ายจริงๆเนี่ย
คือแม้สสบางท่านเนี่ยจะเป็นสสรัฐบาลนะฮะ
ซึ่งผมก็เข้าใจได้แหละที่ท่านจะลงมติเห็นด้วย
เพราะท่านเป็นรัฐบาลท่านอาจจะไว้ใจพลเอกประยุทธ์
อยากจะให้เงินประยุทธ์ไปตีเช็คเปล่าให้คุณประยุทธ์ไปใช้เนี่ย
แต่ผมอยากให้ท่านตรึกตรองมาตราหนึ่งสี่สี่ดีนะครับ
มาตราหนึ่งสี่สี่เขียนไว้ว่ายังไงฮะ
สสหรือกรรมธิการเนี่ยจะแปรยติเปลี่ยนแปลง
หรือแก้ไขเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการนี้ได้
แต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ย
ตอนร่างพรบวาระหนึ่งเข้ามางบกลางมีสิบเอ็ดรายการ
อันนี้เราเติมเป็นสิบสองรายการนะครับ
มันเป็นการเพิ่มเติมรายการนะฮะ
และรายการดังกล่าวเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงต่อวลีที่บอกว่า
มีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมนะฮะ
เพราะว่าไปเติมเป็นงบกลางนี่ฮะ
มีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมในการใช้จ่ายงบประมาณ
หรือพูดง่ายคือได้ประโยชน์จากการใช้งบประมาณ
เพราะฉะนั้นก้าวไกลไม่เห็นด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝากไว้นะฮะเพื่อนสมาชิกเวลาลงมติเนี่ย
ช่วยอ่านมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับ
แล้วพิจารณาดูว่าท่านลงหรือลงควรจะลงมติอย่างไรนะฮะ
หรือว่าท่านได้เงินบ่อน้ำบาดานหรือไม่นะครับ